ช่วงนี้พาคุณผู้ชมลงไปที่จังหวัดกระบี่ครับ
เจ้าของปั๊มน้ำมันอดรนทนไม่ไหว
เอาคลิปภาพวงจรปิดไปโพสต์
ตำหนิต่อว่าตามหาผู้ชายในภาพ
ผมยาวนุ่งสโรงครับ
ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันเต็มถังหนึ่งร้อยบาท
เติมเสร็จปุ๊บทำทีตีมึนแล้วก็ออกไปเลย

ตัวเขาเติมน้ำมันอยู่แล้วก็เด็กนักเรียน

เฟซบุ๊คชื่อว่าเจนงแทร่ตั้ง
จริงนะน่าจะชื่อเจ๊นงแทร่ตั้งนะฮะ

ผู้ชายขับรถฮอนด้าเวฟร้อยสีแดงดำ

สี่เจ็ดหก นะฮะบอกเติมเต็มถัง

เขาก็พูดเร็วมากเลยอะไรอย่างนี้
ก็ตำหนิต่อว่าด่าไปชุดใหญ่แล้วครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันนงรัฐ

ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าก็ให้พนักงานเติม

คนที่เขาเติมอยู่หันไปเติมให้กับอีกคันนึงอีกฝั่งหนึ่ง

ไปเรื่อยของเขาเนี่ยนะฮะแล้วก็หนีไป

ท่านก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสายของเมื่อวานนี้เอง
คุณผู้ชมตอนนั้นก็คือพยายามจะคว้ากระเป๋าคนร้ายแล้ว

แต่คว้าได้เพียงเข็มขัดที่วางอยู่หน้ารถบอกว่าเสียความรู้สึกมาก
เพราะว่ามันต่อหน้าต่อตาเลยอะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงทำแบบนี้
นะฮะเอาไปฟังเสียงหน่อยครับ มันเสียความรู้สึกค่ะ คนทำงาน ตากแดด ตากฝน ตากลม แต่โดนโกงค่าน้ำมัน ซึ่งจริงแล้วกำไร
มันก็ไม่ใช่เยอะ ขายได้กำไรลิตรละบาท เสียความรู้สึก
จริงเงินก็ถามว่าเยอะไหมหนึ่งร้อยมันก็ไม่เยอะมากอะค่ะ
แต่ในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ สำหรับบางคนมันก็มีค่า
พี่นงเขาร้องไห้เลยนะครับนะฮะคือหนึ่งร้อยบาทบางทีมันก็ยากเย็นนะ
กว่าจะหามาได้มันมีค่าสำหรับบางคนนะคุณผู้ชมนะฮะเจ้าของปั๊มนะฮะ
คุณนงรัฐแทร่ตั้งนะครับท่านก็บอกว่าแจ้งความแล้วตอนนี้ตำรวจกำลังหาบ่อแสก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เพื่อให้คนในโซเชียลช่วยกันแล้วก็เตือนภัยคนในสังคมด้วยนะฮะ
ระวังเพราะว่าผู้ชายคนนี้อาจจะไปก่อเหตุในพื้นที่ปั๊มอื่นอีกก็ได้นะครับ